ดูต่อกันที่น้ำใจคนบันเทิงหน่อยดีกว่าค่ะ

อย่างที่รู้กันว่าพี่นิ้งตอนนี้ค่อนข้างป่วยนะคะ
แล้วก็เพื่อนในวงการ
ก็ส่งกำลังใจกับพี่นิ้งกันอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะ
มาทั้งในรูปแบบของการส่งดอกไม้กระเช้าผลไม้

ตั้งใจมาบริจาคเลือดให้น้องนิ้งกุลสตรีค่ะ

แต่ที่สภากาชาติไทยก็ยังคงขาดแคลนเลือดอยู่
เพื่อส่งต่อให้กับโรงพยาบาลต่างที่ต้องการด้วย
นกก็บอกด้วยนะคะว่าเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้แหละ
ถ้าใครว่างก็เชิญมาบริจาคกันได้นะคะ
คือไม่ได้บริจาคให้แค่คุณนิ้งอย่างเดียวนะ
ท่านอื่นที่ยังขาดแคลนก็มีเหมือนกัน

ความมีน้ำใจของพี่นกกันเยอะเลยค่ะ

หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ก่อนโพสต์ข้อความด้วยความรู้สึกท้อ
กับอาการป่วยของตัวเองที่เป็นอยู่มากว่าหนึ่งปีแล้วเนี่ย
ล่าสุดเธอเคลื่อนไหวผ่านอินสตราแกรมส่วนตัว

พร้อมกับกระเช้าดอกไม้นี่เลย

พร้อมกับอวยพรให้เธอนั้นหายป่วยไวค่ะ
บันเทิงไทยรัฐเองก็ขอส่งกำลังใจ
ให้พี่นิ้งหายป่วยเร็วด้วยเช่นกันนะคะ